ถูกต้องเอามาพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายดีกว่า
การออกกำลังกายมันเป็นสิ่งที่ดีนะคุณผู้ชม

จริงบางคนบอกว่าโอ๊ยเป็นผู้ใหญ่แล้วค่อยออกกำลังกายก็ได้
จะได้แบบอายุยืนยาวไม่ใช่นะ
ต้องบอกเลยว่าออกกำลังกายแต่เด็กมันก็ดีเหมือนกัน
แต่บางทีเป็นมือใหม่มันก็อาจจะมีผิดพลาดกันได้บ้างค่ะ
ว้าวเขาเรียกว่าเข้าเป้า
เป๊ะเลย เดี๋ยวนะ เข้าเป้าได้ไงก็เขาให้เตะแผ่นไม้

เข้าเป้าเข้าเป้ากรรมการด้วยค่ะ
เข้าถึงความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่
เป็นความเจ็บปวดที่ฝังลึกในหัวจิตหัวใจ

คือเป้าที่เข้าเนี่ยไม่ใช่เป้าที่กรรมการถือ

มาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ได้เกร็งมาก่อนล่วงหน้าด้วย

ใครจะไปคิดว่าอยู่เฉยจะเฮ้ยเอื้อเอื้อ

ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้น้องคนนี้สอบผ่านไหม
อาจจะต้องฝึกอีกหลายรอบนะ

แบบนี้เหรอ รอบเดียวก็พอแล้ว รอบเดียวก็พอแล้ว

เตะอะไรอะ ตอนนี้ก็แม่นนะดิฉันว่านี้แม่นมากเลย

เตะเป้าที่เขาเป็นไม้กระดาน
แต่ไม่แน่ใจว่าครูฝึกจะยังยอมฝึกให้อยู่ไหม

ฉันไม่แน่ใจว่าวิธีการแบบนี้คือเป็นท่ากระโดด

หรืออะไรสักอย่างกับเป้าที่ต้องถือ

ให้เป้าให้แผ่นไม้มันแตก ใช่ไหมแต่ไม้ที่

เอาเป็นว่า โชคดีนะคะ
ขอให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะ